สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เริ่มต้นวันนี้ด้วยภาพความสวยงามบรรยากาศยามเช้าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ใครที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสาน
คงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นฉ่ำใจเลยทีเดียว
แล้วก็มีข่าวมาบอกนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
เรายังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศเย็นแบบนี้
เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้

เหนียวนำเอาความเย็นนั้นมาเยือนเมืองไทยของเรา

อย่างต่อเนื่องมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่าน

ตามการคาดการณ์ของระบบพยากร

ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น

ส่วนนี้คือการคาดการณ์อุณหภูมิที่จะ
มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเช้าวันนี้เป็นต้นไป

พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่คาดการณ์ว่า
มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

ในเช้าวันนี้นะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก

อากาศเย็นสบายครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้

พื้นที่ภาคอีสานนะครับต่ำสุดพรุ่งนี้ก็จะ
อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต

อาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
พื้นที่สีฟ้านั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อกจากนี้เองยังมีหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองครับ

ที่เห็นแถบสีฟ้าณขณะนี้
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

ที่เห็นแล้วก็เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วก็เฉียดบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ

หนาตาเกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของ
พื้นที่ภาคเหนือนะครับโดยถ้าหากเราดูจากกราฟิก
จะพบว่าหลังจากนี้สี่สิบแปดชั่วโมงภาคเหนือ

จึงทำให้อากาศเย็นสบายส่วนบริเวณ

เมฆส่วนใหญ่ก็ไปอยู่บริเวณทางตอนล่างนะครับ
ส่วนฝนนั้นมีโอกาสตกเล็กน้อย
ส่วนใหญ่เป็นบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง

ไล่ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดปัตตานี
แต่ก็จะไม่ตกหนักตกนานเหมือนช่วงต้นเดือนแน่นอน

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ